เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชปากใต้บ้านเรานะคะ

เขาไปซื้อแซนวิชที่ร้านโชว์หวย
ปรากฏว่ากำลังจะทานเอามาแกะดู
ไส้ข้างในอะค่ะคือมันเปื่อยยุ่ยเลยคล้ายๆกับทิชชู่

แล้วก็เอามาลงในสื่อสังคมออนไลน์

แล้วช่วยตัดสินใจกันหน่อยสิว่า
มันใช่ทิชชู่มันใช่สำลี
อย่างที่เจ้าของคลิปเขากล่าวอ้างจริงหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าแทนที่จะเป็นไก่หยองหมูหยอง
มันกลายเป็นสำลีหยองค่ะ
กลายเป็นทิชชู่หยองอะค่ะ อืมเขาก็บอกถ่ายคลิปคลิปนี้แล้วเขาก็ซื้ออันใหม่มาเลยนะ
เขาซื้ออันใหม่มาแล้วก็แกะให้ดูรีวิวให้ดู
แบบนี้เลยดูจากด้านนอกเนื้อมันก็แน่นดีนะ

เล่เล่พี่น้องเล่พี่น้องคนคน เล่พี่น้อง ซ้ำลี่ครับ ซ้ำลี่ซ้ำลี่ เล่ เล่พี่น้อง ลองดึงให้ยุยเลย
กับ นั่นล่ะ

เล่ครับพี่น้อง เล่พี่น้อง นี่
อนกันครับ
แน่หมายความว่าให้ดูเนี่ยคือดูเนี่ยนะไส้แซนวิชเนี่ย
มันมาจากสำลีมันมาจากทิชชั่วค่ะ ความยาวสักประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง นาทีค่ะ
หนุ่มคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะคะก็
นวิชที่มันลักษณะคล้ายกับว่าข้างในเนี่ยสอดไส้ด้วยสำลีเนี่ยนะคะ
คือปกติเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าแซนวิชทั่วไปเนี่ย
สอดไส้ไก่หยองหมูหยองแต่แซนวิชห่อที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ย
กลับถูกสอดไส้ผสมด้วยทิชชู่แล้วก็สำลี
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าหากรู้ว่าใครผลิตแหมมีเครื่องนะคะ
รู้ว่าใครผลิตแซนมิตรห่อนี้จะเดินทางไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อกจากนี้นะคะยังฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง
บอกว่าให้สอนลูกมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน
เรื่องของการเลือกซื้ออาหารขนมชนิดบรรจุห่อ
บอกว่าให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นโดยเฉพาะแซนวิช
เพราะถ้าเกิดว่าลูกหลานซื้อชนิดที่สอดไส้ทิชชู่
หรือว่าสำลีมารับประทานอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ
แล้วก็หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนมาชมและแชร์เยอะค่ะส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นคือ
ในเชิงตำหนิผู้ผลิตแซนวิชห่อดังกล่าว
บอกว่าไม่มีจัญญาบันไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค
โดยเฉพาะเด็กเล็กเนื่องจากว่าแซนวิชเนี่ย
เป็นอาหารยอดนิยมตอนเด็กเราก็ชอบทานกันนะ
เพราะว่ามันหาซื้อง่ายแล้วมันก็ทานได้คล่องด้วยเนี่ยนะคะ
และที่สำคัญส่วนใหญ่ก็วางขายที่หน้าโรงเรียนเกือบจะทุกแห่ง ถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆไปซื้อมารับประทานเนี่ยมันอาจจะอันตรายได้ เจ้าของคลิปเขาก็เลยบอกว่าฝากเรียกร้องไปหน่วยงาน
รัฐที่เกี่ยวข้องให้เร่งตรวจสอบหาแหล่งผลิตแซนด์วิชห่อดังกล่าวอย่างเร็วที่สุดเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วก็ช่วยตัดสินใจนะคะว่ามันใช่ทิชชู่หรือมันใช่สำลีจริงหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวลักษณะแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ซึ่งเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านเองก็เคยให้ข้อมูลบอกว่าพอไปแกะแล้วก็มันคือไก่หยองหมูหยองนั่นแหละค่ะ
แต่อาจจะเกรดต่ำคุณภาพต่ำหรืออาจจะหมดอายุแล้ว
ลักษณะข้างในก็เลยทำให้เปื่อยยุ่ยทีนี้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบ
เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะจะ ต้องรับไปพิจารณาแล้วก็ดูแลด้วยค่ะ ค่ะ
ข่าวก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นจนนำมาสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์ว่ามันเป็นหมูหยอง
หรือว่าไก่หยองที่น่าจะหมดอายุแล้วหรือว่าเสื่อมอายุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่อันนั้นเขาบอกว่าทานคือเขาทานด้วยนะ
เขาบอกที่เขาสงสัยเพราะเขาทานเข้าไปแล้วเคี้ยวไม่ได้เลย
พิสูจน์แล้วสรุปว่าเป็นไก่หองหมูหยองแต่คุณภาพอาจจะต่ำหรือว่าหมดอายุ
แต่อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ต่อนะคะว่ามันเป็นอะไรแน่เป็นสำลีหรือเปล่านะคะ